มันอันตรายหรือไม่นะครับ

ที่ถ่ายจากกล้องหน้ารถนะครับ
เข้าใจว่าน่าจะเป็นกล้องมือถือด้วยเพราะว่า
ตัวกล้องมีการเคลื่อนที่เล็กน้อย

หนุ่มสกลนครวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับ
ถ่ายไว้ตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วล่ะ
แต่กำลังถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก

จักรพงศ์นะคะก็เปิดเผยกับทีมข่าว
บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยกำลังเดินทางจากสกลนคร

แต่พอถึงบริเวณสี่แยกเมืองใหม่
ก็พบกับรถเก๋งคันในคลิปนี่แหละค่ะ
กำลังจอดรถติดไฟแดง

แล้วก็หัวจ่ายน้ำมันคาอยู่ที่ตัวถังเลยค่ะ

แล้วก็ขณะที่ถ่ายทำคลิปวิดีโอ
คาดว่าคนขับน่าจะรู้ตัวแล้วล่ะ

ก่อนจะตัดสินใจเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวซ้าย

พบว่ามีผู้มามุงดูรถยนต์คันดังกล่าว

แต่ตัวเองไม่ได้ลงไปดู
เนื่องจากต้องมุ่งหน้าไปทำงานนะครับ

ก็มีคนมาแสดงความเห็นเป็นจำนวนมาก

หรือบางคนโอ๊ยนี่มันชิ่งค่าน้ำมันหรือเปล่า
อาจจะรีบออกมาเกินไปอะไรอย่างนี้
ก็ว่ากันไปอันนี้มันเป็นคำวิภาควิจารณ์
แต่ว่าความเห็นหนึ่งน่าสนใจฮะ

เป็นอดีตพนักงานเติมน้ำมันมาก่อน

เมื่อเติมเสร็จพนักงานได้ทำการ
รับเงินทอนเงินลูกค้า

และผู้ขับขี่อาจจะไม่รอบครอบพอ

ก็เห็นว่าอ้าวรับเงินทอนแล้วนี่ ก็เลยขับออกไป ค่ะ

ไม่ได้ยินเสียงด้วยว่ามันมีการกระชากจากหัวจ่ายจนหัวจ่ายขาดเนี่ย

คลิปดังกล่าวคิดว่าเกิดจากความไม่รู้ตัวมากกว่านะครับ

ให้คุณมองกระจกซ้ายหรือกระจกขวาด้านของคุณสักนิดหนึ่งนะฮะว่า
พนักงานเนี่ยเอาหัวจ่ายออกจาก ถังน้ำมันหรือยัง

ตรวจเช็คให้เรียบร้อยเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่บนท้อง

ดีนะมันไม่เกิดการ spark นะ
ถ้าเกิดว่ามีประกายไฟปุ๊บมันไม่อยากคิดเลยทีเดียว